รายงานกันอยู่จนฟ้าสางยังคงอยู่ นะไปเชิญที่คุณภูริพัฒน์ ยังอยู่
เชิญเลยฮะ ครับกลับมาติดตามบรรยากาศด้านหน้าห้างเทอร์มินอล
หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งรวมถึงกู้ภัยสว่างเนี่ย
อยู่ระหว่างการที่จะเตรียมความพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
ที่มาบัญชาการเหตุการณ์ทราบนะครับนอกเหนือจากศพที่ยืนยันไปแล้วก่อนหน้านี้
ยังไม่สามารถลำเลียงออกมาได้อีกสี่ศพนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นประชาชนทั้งหมดณตอนนี้ยังไม่สามารถลำเลียงออกมาได้นะครับ
เสียงปืนดังขึ้นมาตลอดทั้งคืนและก็มันหนักขึ้นในช่วงประมาณตีสองตีสามตีสี่ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
และช่วงเวลาตีห้าเนี่ยเป็นการดังขึ้นหลายสิบนัดซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงสุดท้ายที่เสียงปืนดังขึ้นนะครับ
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ว่าตัวของคนร้ายเนี่ยอยู่บริเวณจุดไหน
เมื่อสักประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยร้องขออากาศยานไร้คนขับหรือโดรนเพื่อที่จะบินสำรวจตัวของพิกัดของคนร้ายที่ไปหลบซ่อนอยู่นะครับ
ซึ่งมีการร้องขอโดรนของทีมข่าวหลายสำนักด้วยกันที่จะเป็นการบินพร้อมกันในการติดตามหาตัวคนร้ายซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นใช้โดรนของทางเจ้าหน้าที่บินไปแล้วนะครับ
แต่ปรากฏว่าตัวของคนร้ายเนี่ยยิงโดนของเจ้าหน้าที่ตกแล้วก็เสียหายไปสองลำด้วยกัน
ณตอนนี้ต้องร้องขอโดรนของทางทีมข่าวเนี่ยใช้ในการบินสำรวจแทนนะครับ
ทำให้ณตอนนี้เนี่ยมีการนำเจ้าหน้าที่โดรนเข้าไปสมทบเพิ่มเติมด้วย
เหนือจากทางเจ้าหน้าที่ที่ใช้เทคนิคในการค้นหาตัวคนร้ายแล้วทางภาคพื้น
ยังมีการใช้ผลแม่นปืนต่างจากทั้งของทหารและตำรวจสมทบเข้าไปตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งภายหลังจากที่ฟ้าสางเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยก็อย่างที่ผมรายงานไปครับว่ามีการเข้าไปดูพื้นที่บริเวณชั้นจี
พบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสี่รายนอกจากยี่สิบเอ็ดรายที่ทางยืนยันไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ยังไม่สามารถลำเลียงออกมาได้ครับคุณผู้ชมครับ
บรรยากาศด้านหน้าผมนะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยยังคงอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือตัวของคนเจ็บที่อยู่ด้านในนะครับ
บางส่วนนั้นสามารถทยอยออกมาได้แล้วและอีกบางส่วนนั้นยังคงติดอยู่ภายในแล้วก็มีการยืนยันข้อมูลนะครับว่ามีการจับตัวประกันไว้เป็นตัวประกันนะครับที่ทำให้คนร้ายเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ จบเกมได้หรือว่าปิดเกมได้นะเพราะว่าตัวประกันเนี่ยยังอยู่ในความครอบครองของคนร้ายอยู่ณตอนนี้ ก็อยู่ระหว่างการที่จะมีการพูดคุยหรือว่ามีการ ส่งกำลังเข้าไปสม

ตัวของคนร้ายเนี่ยเงียบหายไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วทำให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้อากาศยานไร้คนขับในการบินเข้าไปสำรวจตามจุดต่างๆเพื่อที่จะเป็นการป้องกันตัวของทางเจ้าหน้าที่เองด้วยแล้วก็เป็นการใช้เทคโนโลยีในการตามหาตัวคนร้ายอีกด้วยครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ยังคง บัญชาการอยู่ณที่แห่งนี้ร่วมกับพลตำรวจเอกจากทิพย์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งทางผบทบ พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นั้นเดินทางกลับไปเมื่อช่วงประมาณตีสี่ครึ่งที่ผ่านมา ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านเพียงสั้นๆนะครับสีหน้าสีตาท่านนั้นค่อนข้างมีความเคร่งเครียดครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นในเมือง

ศรีมา มีการเตรียมห้องผ่าตัด มีการเตรียมห้องฉุกเฉิน รวมถึงแพทย์ ห้าสิบ คน พยาบาลอีก แปดสิบ คนในการดูแล ภายหลังจากที่มีการเคลียร์สถานการณ์ตรงนี้ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งถึงจะสามารถเคลียร์สถานการณ์ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าตัวของคนร้ายอยู่บริเวณ
จุดไหน คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไป เมื่อต้นรายการนะครับว่าเจอผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสี่รายที่บริเวณชั้น จี ของทางห้างนะครับหากนับรวมกับผู้เสียชีวิตอีกยี่สิบเอ็ดรายนั้นจะมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นยี่สิบห้ารายและบาดเจ็บอีกประมาณสามสิบสี่คนครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่

เราไม่อยากจะรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตว่า

มีการยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น
อีกสี่ศพนะซึ่งเป็นประชาชนทั่วไป

อยู่ที่บริเวณชั้นจีนแล้วยังไม่สามารถ

จากภายในห้างเทอร์มินอลแห่งนี้นั่นเอง